ดูไฟไหม้กันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมมีหลายพิกัดหลายจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
มุกดาหารทั้งกำแพงเพชรเลยเดี๋ยวพาไปดูที่มุกดาหารก่อน
นี่เจ้าของบ้านนะเขากำลังเตรียมจะไปทำบุญอยู่แล้ว
แล้วจู่มันมีเหมือนกับเสียงระเบิดแบบบึ้มบึ้มบึ้มแล้วอย่างนี้เลยคุณ
ไฟลุกท่วมแบบนี้เลยค่ะบ้านเนี้ยเป็นบ้านสองชั้นครับ
ทรงก็คือเป็นทรงแบบครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ
ไฟลุกท่วมแล้วได้ยินเสียงหวอใช่ไหม
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเร่งเข้าไปช่วยเลยค่ะบ้านนี้อยู่ที่ตำบลบางไซใหญ่
ที่อำเภอเมืองมุกดาหารเกิดขึ้นตอนเช้าเลยหกโมงนิดๆเองนะคะ
บ้านหลังเนี้ยโอ้ยชาวบ้านเขาต้องรีบขนข้าวของ
เป็นการเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ไงได้ฉีดน้ำ
แล้วก็กันไม่ให้ไฟลุกลามดูภาพมุมสูงสิคะเห็นไหม
ดับเพลิงเข้ามาในซอยเข้ามาจนถึงตรงบ้านนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เอารถดับเพลิงมาจากเทศบาลเมืองมุกดาหาร

มากันไม่ใช่น้อยนะคุณผู้ชมเห็นในกล้องเนี่ย
มันคือหนึ่งคันใช่ไหมเขามากันห้าคัน
ระดมฉีดเลยค่ะประมาณสักยี่สิบนาทีก็สกัดเพลิงเอาไว้ได้
คุยกับคุณคุณคุณยาย คุณยายนงคำพิลาอายุเจ็ดสิบเก้าแล้วอะค่ะ
ยายนงแต่งตัวเตรียมจะไปทำบุญที่วัดแล้ว
แล้วมาเกิดเหตุการณ์ก่อนตอนหกโมงสี่นาที
ยายบอกแบบนี้ตอนนั้นยายเตรียมของอยู่จ้ะ
อยู่ใต้ถุนบ้านแล้วเสียงมันก็ตุ้มตุ้มตุ้มขึ้นมาสามรอบนี่แหละ
ตรงชั้นสองควันมันก็พุ่งออกมาจากบนบ้าน
ยายนะวิ่งเข้าไปดูก็วิ่งได้ไม่ค่อยจะเร็วเท่าไหร่
ปรากฏว่าไฟมันไหม้แล้วก็เลยบอกเพื่อนบ้านให้แจ้งเจ้าหน้าที่
แต่แหมไฟมันลุกท่วมบ้านทั้งหลังแล้วอะค่ะ
ความเสียหายเท่าไหร่บ้านหลังนี้หลายแสนนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุนะ
ว่าไอ้เสียงบึ้มที่คุณยายได้ยินมาจากชั้นสองเนี่ย

มันมาจากคัทเอาท์มันมาจากอะไรแบบหม้อแปลงไฟอะไรที่มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า

ขยบมาพามาดูที่กำแพงเพชรกันหน่อย
ชาวบ้านที่กำแพงเพชรเนี่ยนะคะเขาถ่ายคลิปนาทีนี้เลยคุณผู้ชม
ไฟไหม้บ้านเหตุการณ์นี้มันชุนละมุนวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ
เกิดขึ้นตอนบ่ายสามโมงครึ่งของเมื่อวานนี้
บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่บ้านสามแยกที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
แล้วกู้ภัยจุดท่ามะเขือกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องรีบไประงับเหตุ

ไฟกำลังโหมกระหน่ำไหม้แบบนี้
ดับเพลิงของทางอบตวังบัวกับอบตท่ามะเขือมากันสองคันค่ะ
ฉีดน้ำอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็คุมเพลิงเอาไว้ได้

เร็วจนทำให้มันลามบ้านวอดทั้งหลังค่ะ
คุยกับเจ้าของบ้านคุณอธิตยาเล่าให้ฟังบอกว่าเพื่อนบ้านอะ
สังเกตเห็นควันไฟน่ะมันมาจากชั้นสอง
ตอนนั้นน่ะนั่งอยู่กับเพื่อนบ้านพอดีไง
ก็รีบไปช่วยกันหาอะไรได้ก็ต้องมาดับก่อนละค่ะ
แต่ว่าไฟมันไหม้เร็วมากจริง
บ้านหลังนี้นะจริงเขาบอกว่าอยู่ระหว่างการจ้างช่างเนี่ย
ต่อเติมตัวบ้านยังไม่เสร็จเลยอะคุณผู้ชม
มาเกิดไฟไหม้แบบนี้นี่ก็ถือว่ายังโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
มูลค่าความเสียหายเนี่ยก็ไม่น่าจะต่ำกว่าครึ่งล้านบาท
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะคิดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดไฟไหม้เนี่ย

แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวขอเข้าตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งว่าสาเหตุมาจากอะไรกันแน่นะคะ